จะเป็นนางร้ายเป็นพระเอกเป็นนางเอกเนี่ยใคร

ทีนี้คุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งเมนูดับร้อน
ก็คือไอศครีมหรือไอติมนี่แหละ
แต่ว่าที่จะบอกว่าไอติมที่แนะนำนี่นะ

แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ขายที่บอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ
เป็นเด็กเป็นหนูน้อยอายุสิบขวบเท่านั้นเอง

นี่ค่ะหนูน้อยวัยสิบขวบคือเด็กชาย
ศักดาเต็งสิริหรือน้องภูมิค่ะ

แม่ขมักเม่นในการเตรียมไอศครีม
เอาไปใส่กล่องโฟม
เพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ
อยู่ที่ตลาดสดเมืองปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมา

หลังจากเตรียมไอศครีมใส่กล่องโฟมแล้ว
ก็จะเอาไปซ้อนท้ายจักรยานคู่ใจ

เดี๋ยว เพลงนี้คุณไปฟังที่ไหนมา ปัดไปไหนคะ

ขายตามพื้นที่ต่างในเมืองปักทงชัยนี้นะคะ

น้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ย

พอน้องปิดเทอมก็เลยอยากจะช่วยพ่อช่วยแม่

เพราะคุณพ่อคุณแม่บอกกับน้อง

ให้รู้จักขยันทำมาหากิน
เก็บเงินไว้ใช้เองในยามลำบาก
พ่อแม่สอนดีลูกก็เชื่อฟังคำสอนพ่อแม่เนี่ย
น้องก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก
ไปคุยกับน้องไปฟังเสียงน้องหน่อยค่ะ พ่อกับแม่สอนครับ อืมสอนว่าไง ให้ขายครับเพราะ
จะได้หาเงินเป็นครับ เราได้งบจากไหนมาลงทุนเนี่ย แม่ลงทุนให้ครับ แล้วก็จ่ายคืนแม่ครับ ได้เงินแล้วเอาไปเก็บไว้ไหนลูก เดี๋ยวกระปุกแล้วก็ไปฝากธนาคารครับ
ไปทำอะไรลูก ไปซื้อชุดนักเรียนครับ ถ้าเกิดไม่เป็นไรแล้วผมจะได้เอาเงินมาเป็น
การเรียนทุนการศึกษาครับ โอ้โห ชื่นชมเนาะความคิดของน้องอายุสิบขวบเท่านั้น
แต่ว่าคิดที่จะรับผิดชอบดูแลตัวเองขนาดนี้

ถ้ามีโอกาสนะครับปั่นมาแถวนี้ที่กรุงเทพ
เดี๋ยวคุณจะให้น้องเขาปั่นมาถึงนี่เลย
คุณจิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยน้องเขาอยู่ไหน

จิตใจดีคิดอยากจะช่วยเหลือ

ใครอยากช่วยนะก็สามารถหาซื้อได้
ก็ต้องมีน้องบอกว่าได้ประมาณแท่งละห้าบาท

เนี่ยเอาไว้เป็นอุปกรณ์เอาไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้เผื่อว่าคุณแม่ป่วยหรือว่าเผื่อให้น้องได้ใช้ตอนตอนที่เข้าเรียนชั้นอนุบาล
เห็นไหมคิดดีทำดีอะขอปรบมือให้น้องหน่อยได้ไหมดังเลยเอาเสียงปรบมือที่คนปรบให้ตัวเองเมื่อกี้ปรบให้น้องอะ
นี่ผมบอกเลยเจอน้องนี่ผมยื่นแบงค์ให้แล้วก็ซื้อปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องทอน

น้องบอกก็ไม่ท้องทอนสิมันพอดี
ไม่ต้องทอนพี่จ่ายไม่ครบ

คุณเนี่ยเห็นไหมความคิดคุณเนี่ยอยากจะช่วยเหลือน้องมันดีมาก
มีโอกาสมีโอกาสนะไปที่โคราชนะเจอน้องปัก

ไอติมเขาเรียกหวานเย็นแต่ที่เธอเป็นเขาเรียกหวานใจ